ตอนนี้เนี่ยปัญหาเรื่องของภัยแรงค่อนข้างหนักเหมือนกันนะ
เพราะว่าพอแรงน้ำในลำน้ำมันก็ลดอ่า
แล้วปลาที่เลี้ยงไว้ในกระชังมันก็ตายนะฮะ
ชาวบ้านที่เป็นเกษตรกรนะฮะอยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมา
ตอนนี้เดือดร้อนอย่างหนักเสียหายเป็นแสนแล้ว
จากเรื่องของปัญหาภัยแล้งนะครับ ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ภัยแล้งขยายวงกว้างมากเลยนะครับ
ในทุกพื้นที่ของจังหวัดนครราชศรีมาโดยเฉพาะปริมาณน้ำในแหล่งน้ำต่างต่าง
ลดลงอย่างต่อเนื่องบางจุดนั้นโอ้โหแห้งขอตื้นเขินเร็วกว่าทุกปีด้วยนะครับ
บางช่วงมองเห็นเป็นเนินดินเนินหินข้างล่างอย่างชัดเจนเลย
ก็ส่งผลกระทบโดยตรงกับเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาในกระชังที่อำเภอพิมายนะครับ
ตอนนี้เดือดร้อนอย่างหนักถึงขั้นต้องเลิกเลี้ยงปลาแล้วนะครับเนื่องจากว่าเดิมเนี่ย
มีผู้เลี้ยงปลาในกระชังสิบรายตอนนี้เหลือแค่สามรายเพราะว่ามันไม่มีน้ำมันแห้ง
ก็ตายเลี้ยงไปก็ขาดทุนก็เลยทิ้งแบบนี้เลยไม่เลี้ยงแล้วนะครับ
ทางด้านของนางบุญหลันทองประดิษฐ์นะฮะซึ่งเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาในกระชังรายหนึ่งก็บอกว่า
ลงทุนเลี้ยงปลาในกระชังเนี่ยหนึ่งหมื่นตัวในลำน้ำมูลเนี่ยแต่ล่าสุดปริมาณน้ำในลำน้ำมูลเนี่ยมันลดลงคุณผู้ชม
ซึ่งน้ำในแม่น้ำนี้เป็นแม่น้ำสายหลักเลยนะฮะเริ่มแห้งลงค่อนข้างจะเร็วมาก
ประกอบกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดในช่วงกลางวันก็ส่งผลให้ปลาเนี่ยลอยขึ้นมาตายทุกวัน
ตายเยอะไหมครับ ตายเรื่อยๆวันละสี่ตัวห้าตัว จ้ะ พอนามาแรง
ตรงนี้มันแห้งก็ไหลไปนู่นไปเลี้ยงกลางลำน้ำให้มันลึกหน่อยอย่างนี้
นะครับนางบุญหลันเนี่ยบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ขาดทุนต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับ
และส่วนมากเกษตรกรก็จะไปกู้ยืมเงินมาเป็นเงินนอกระบบ
แล้วก็ไปกู้จากทกศก็นำไปใช้ลงทุนเลี้ยงปลา
ไปซื้อพันธุ์ปลาซื้ออาหารปลามา
แต่พอไปเจอเรื่องของปัญหาภัยแรงก็ทำให้หนี้สินเพิ่มขึ้น
เฉลี่ยนะคุณผู้ชมเฉลี่ยนะรายหนึ่งไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนบาท
ปีนี้เสียโอกาสขาดรายได้จากการเลี้ยงปลา นะครับ
เพราะว่าภัยแรงที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่ก็ไม่รู้ว่าจะหาเงินที่ไหนไปใช้หนี้ด้วยเหมือนกัน
อันนี้เป็นอีกหนึ่งผลกระทบหนึ่งก็คงต้องฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ฝากไปยังรัฐบาลเก่ารัฐบาลใหม่ก็หาแนวทางในการแก้ปัญหาด้วยแล้วกัน